จันทบุรีนะครับมีหนุ่มต่างถิ่นก็ไปเที่ยวผับในพื้นที่
แล้วก็ไปจีบเมียของหนุ่มเจ้าถิ่นโอ้โหพอเจ้าถิ่นเขารู้โอ้โห
เละเลยครับนักกระทืบกันหน้าผับไล่ไปอยู่กลางถนนเลย
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นะฮะนี่ไปดูนะฮะนี่ชายเสื้อเหลืองเดินข้ามถนนมาแล้วครับ
ตรงเข้ามาทำร้ายผู้ชายที่ผมยาวยาวหน่อยใส่เสื้อดำหมัดเท้าเข่าศอกมาครบแล้วครับ
ชายเสื้อดำก็พยายามวิ่งหนีออกไปนะฮะไปอยู่กลางถนนชายเสื้อเหลืองก็ยังไม่หยุดนะฮะ
แม้จะมีคนไปเริ่มห้ามปรามแล้วก็ตามแต่ว่าชายเสื้อเหลืองก็ยังตามไปเตะไปต่อย
จนชายเสื้อดำล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วอะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวหน้าสถานบันเทิงถนนท่าฉลับนะฮะ
จังหวัดจันทบุรีครับนะฮะผู้เห็นเหตุการณ์รายหนึ่งก็บอกว่า
คร่าวนะว่าคนที่โดนเตะเข้าไปเนี่ยไปจีบเมียคนเสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองเนี่ยเป็นนุ่มเจ้าถิ่นเดินไปถามผู้ชายผมยาวว่า
จีบเมียกูเหรอนะฮะแล้วฝ่ายที่ถูกทำร้ายก็ตอบประมาณว่า
แล้วมึงจะทำไมล่ะอ้าวอีกฝ่ายก็เลยอ่าตอบอย่างนี้ก็โดนสิ
ลงมือทันทีเลยครับชายเสื้อเหลืองเป็นคนจันทบุรี
ส่วนชายเสื้อดำนั้นมาจากจังหวัดตราดนะฮะก็เจ้าถิ่นกับต่างถิ่นแล้วครับ
แต่ก็ไม่ได้มีข้อมูลนะฮะว่าหลังจากนั้นแล้วก็มีการไปแจ้ง
ความเอาเรื่องเอาความกันหรือเปล่านะครับก็อยากให้ทุกคนนั้น
มีสติหน่อยแล้วกันนะฮะใจเย็นนิดนึงทำอะไรลงไปเพราะว่ามันอาจจะมีเป็น
คดีอาญานะถ้าเกิดว่าเจ็บหนักหรือว่าเขาเสียชีวิตไปก็ติดคุกนะฮะไม่ไม่คุ้มกันนะครับ ใช่ค่ะ